พอดีว่า หนูจะมาสอบถามว่าแบบแถวบ้าน
เผื่อมีคนสนใจจั่งซี้นะคะคุณครูจะออกมาสมัคร
พี่จำซอยไม่ได้
แม่อยู่หน้าบ้านใช่ไหมลูก โอเค แล้ว
เราแบบว่าได้ชี้แจงเรื่องว่าเออถ้าเกิดว่าเขาช่วยเราหา
เขาก็จะได้แบบเหมือน win-win อย่างเงี้ยไหมคะ
ว่าให้เราให้ detail รายละเอียดโรงเรียนเพิ่มขึ้นว่าแบบเด็กถ้าเด็กไปเรียนแล้วอะเด็กจะได้อะไร อย่าปล่อยคนพูดคนเดียว มันต้องมีคนช่วย
พูดหลายๆคนแล้ววันนี้เป็นเรื่องจริงคำถามคุณดีมากวันนี้ผมไม่โดดเดี่ยวแล้วเพราะว่า
หน้าที่ได้รับมอบหมายคือฝ่ายสื่อและประชาสัมพันธ์ค่ะ
ได้ทำตัดต่อวิดีโอ อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะออกไปแนะแนวโรงเรียนของเรา
ตามหมู่บ้านเพื่อที่จะแบบว่าเพิ่มจำนวนเด็ก
เผื่อแบบมีใครสนใจอยากที่จะมาเรียนโรงเรียนเรา

แต่ว่าไม่กล้าที่จะพูด
นักเรียนก็จะได้รับสิ่งที่เราอยากให้

ค่ะ
ยังไงก็ต้องเดินหน้าแก้ไขปัญหาทุก
ถ้าครูถูกใช้งานหนักเกินไป
พัฒนาเด็กพ่อแม่ต้องร่วมส่งเสียงกับครูว่าสิ่งนี้ไม่ถูกต้อง
ทำไมเอาคุณครูไปทำงานอื่นทำไมไม่ให้ครูอยู่กับเด็ก
วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยค่ะของวันพ่อค่ะเราก็ต้องมาทำงาน
ถ้าถ้ามีกิจกรรมที่ต้องดูแลนักเรียน ก็ เสีย ส ละเวลา นั้นได้ Sim, yeah, yeah, yeah.
ส่วนมากก็จะเป็นดูแลนักเรียนที่อยู่ในชมรมแล้วก็ส่งเสริม
เขาให้แสดงความสามารถอะไรเงี้ยทำกิจกรรม

ครูที่ปรึกษาในชมรมค่ะ
อันนี้คือมอบหมายมาใช่ไหมคะ

แต่ว่าอันนี้หนูคิดว่าไม่ได้เกินหน้าที่จนเกินไป
เพราะว่า ยังไงครูก็จะได้อยู่กับนักเรียนอยู่แล้ว
อันนี้ก็เป็นเหมือนกิจกรรมที่ส่งเสริมเขา
ก็ถ้ามีกิจกรรมก็บ่อย ถ้ามีการเตรียมประเมินหรือว่าอะไรเงี้ยเรา
ก็อะต้องมาเอกสารเพื่อเตรียมประเมินของตัวเอง
ยี่สิบเล่มอย่างนี้มาวางยี่สิบเล่ม
แล้วยังต้องทำคลิปวิดีโอเพื่อนำเสนออีก
ก็จะมีสององค์ประกอบ
แต่ละองค์ประกอบก็จะมีย่อยไปอีก สิบสอง ข้อ สิบห้า ข้ออย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ต้องมาเตรียมตามนั้น แล้วก็ถ่ายรูปเราต้องถ่ายรูปตลอด
เพื่อที่จะให้มันเข้าเกณฑ์การประเมินเพื่อเอาไปทำแฟ้มพัฒนาตัวเองอย่างนี้
ทุก หก เดือนผลงานตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย

ช่องตรงนี้ลูก ใส่ชื่อวิชาไง
เอ้ย มากูยังไม่เซ็นเลยไหน เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระองค์ทรงเป็น

มาเพิ่มให้กับโรงเรียนด้วยค่ะ
โดยครูมีโควต้าคนละ สิบ คน

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราไม่สามารถที่จะไปได้ทุกสัปดาห์
เราก็อาจจะไปได้แค่แบบไม่กี่ครั้งอะค่ะ
จริงๆแล้วหนูน่ะยังไม่ได้ออกลองออกไป
จะได้เอาลองออกก็คือวันศุกร์นี้
แล้วก็ไปเอาโบรชัวร์ไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน ไป เบอร์แปดก่อนแล้วก็มายี่สิบเพราะว่ามันต้องถึงเซิร์มก่อนเซิร์มแล้วค่อยโพนพิสัย คือ เจ้าของ บ่ชอบอันนี้

ม

ยกเว้นพี่คนเออครูคนขับใช่ไหมครับ ใช่

ร้านค้าค่ะที่ที่ตอนนี้คิดอยู่

ไหมคะ พี่จำซอยไม่ได้

หลัง ที่สอง หลังที่สองโอเคค่ะขอบคุณค่ะ

คุณครูน่ะจะมาสอบถามว่า
แถวบ้านเราเนี่ยมีคนไหนที่อยากไปเรียนมหาไทยเหมือนกันอีกไหม
พอมาเทอมนี้เขาต้องการให้มีเด็กมาเรียนในสังกัดอะเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งการที่เขาต้องการแบบเนี้ย

เดินตามบ้านแล้วก็แบบสวัสดีค่ะนี่น้องใหม่แบบแนะนำนู่นนั่นนี่
ว่าสิ่งที่เขามาเรียนที่นี่เขาจะได้อะไร
การที่เขาจะต้องเสียค่าเทอมเนี่ยเขาจะได้อะไรให้ลูกเขา
งงค่ะ ครั้งแรกที่ได้ยินอะหนูด้วยแบบฮะ
แล้วก็แบบต้องทำขนาดนั้นแค่แบบว่า
การที่ทำให้เด็กมีคุณภาพอะค่ะ มันก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้ว

จะไปเรียนลูกเสือ ไปเปิดแกนฮาว จะไปเปิดแกนฮาว เปิดแกนฮาวที่สนาม
อากาศมันจะฝนจะตกแต่ครูก็ให้ไป

ตอนนี้นะครับเรากำลังรายงานข่าวนะครับ

วันนี้เอ่อตกแต่งห้อง

ถ้ำเอ่อพระแม่มาลีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ิวเค้า

สามพัก
ทีนี้โรงเรียนก็เลยเต็มไปด้วยข้อข้อกำหนดที่มันแบบเหมือนเหมือนกันแล้วอะ
พอทำตัวชี้วัดในปีโรงเรียนมันจะมีอาการเดียวกันหมด

แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบเต็มไปด้วยความหวังดีจากส่วนกลาง

ฝั่งคุณครูอะเนาะเขาถูกสอนแต่การแบบ

เขาก็ต้องออกแบบการสอนแผนนี้กี่ตัวชี้วัดเก็บตามนี้

มันเลยกลายเป็นการทำงานที่มันแบบกระจายตัวชี้วัดไปหมด
เวลาคุณประเมินโรงเรียนหรือแม้กระทั่งประเมินครูจะเจอ

เราเปิดมามันก็จะมีแต่ภาพกิจกรรม
ครูไปประชุมที่ไหนอบรมที่ไหนอะไรกันบ้าง
ซึ่งมันมันเกิดอะไรขึ้นที่เด็กไหมฮะจากสิ่งเหล่านี้
ตอนนี้เวลาครูเขาทำรายงานกันมันเป็นรายงาน
ปีนี้มีโครงการอะไรบ้างกิจกรรมทำอะไรบ้าง
ถ่ายรูปมาแล้วก็ถ่ายรูปว่าทำกิจกรรมอะไร
มั่นใจไหมว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ห้องเรียน

เราไปโฟกัสแต่สิ่งที่เราจะทำเนี่ยนะครับ

รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ดีกว่าที่คิดนะ
ถ้าได้อยู่กับเด็กหรือได้สอนอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะ

แล้วก็ร่วมสร้างพัฒนาเขาไปด้วยเออ
ภูมิใจอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าสงสารเด็กอะค่ะ

แล้วเราอะก็ติดตามพฤติกรรมเด็กทุกคน
เริ่มจากคนที่ไม่ยอมทำงานเลย

ตอนนี้ก็เริ่มอะยอมเขียน
ยอมทำงานมากขึ้น

อย่างน้อยก็ให้มันจบสักปีหนึ่งก่อน

เผื่อบางครั้งอะเด็กก็อาจจะได้อะไรจากเราไปบ้าง

แต่มากกว่าว่าจะแบ่งเริ่มเที่ยว
ระบบงานมันทำให้ คือใครก็ตามเลือกจะมาเป็นครูอะ

เขากลายไปถูกดึงออกมาจากห้องเรียนทำอะไรเยอะมาก
แล้วก็บางคนถูกใช้จนช้ำแล้วที่โรงเรียน
ยิ่งเป็นคนเก่งเนาะผอก็จะเรียกเรียกใช้งานเยอะ
อันนี้ก็ทำค่ะ ป้ายนี้ก็เป็นคนทำค่ะ
ป้ายนี้ก็ทำแล้วก็ป้ายนี้ก็ทำค่ะ
อันนี้ก็หนูทำค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ สองอัน
ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง

อันนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อันนี้ก็หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง
อันนี้เป็นป้ายขั้นตอนล้างมือค่ะ
อันนี้จะดัดแปลงจากกรมอนามัยค่ะ
ที่เขาทำไว้แล้วก็เอามาจัดให้เป็นของโรงเรียน
ก็สงสัยอยู่ค่ะว่าทำไมตัวเองต้องทำ
น่าจะเป็นเพราะเราเป็นหัวหน้าฝ่ายสื่อและนวัตกรรมอะค่ะ
ตอนที่เรียนก็ไม่คิดนะคะ
แต่ว่าเออก็คิดอยู่ว่าเราเป็นครูศิลปะ
นี่เราต้องทำทุกอย่างที่เป็นแบบป้ายหรือว่าสื่อ

ค่ะ ภาพนี้ก็วาดค่ะ

ให้คนที่มาเยี่ยมโรงเรียนนี้ด้วยค่ะถ่าย
มีหนูวาด ค่ะ แล้วก็มีพี่เขาให้มาเติมแบบดอกไม้อะไรอย่างนี้เล็กๆช่วย

ก็เลยต้องวาดก็ทำช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงว่าง
ใช้งานก็จะเอามาทำงานโครงการที่แบบที่ว่าต้องการคนคล่องตัวในการประสานงาน
ทำไปเขาก็ต้องแบบทิ้งห้องเรียนตัวเองออกมา
ซึ่งสิ่งนี้ผมคิดว่าตลอด หกเจ็ด ปีนี้เราส่งเสียงกันมาตลอดเนี่ย
แต่เหมือนเสียงเราเนี้ยมันแบบมันหายไปกับเหมือนคลื่นกระทบฝั่งอะ

โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้หมายถึงอะไร
แต่เขาขอแค่ได้คำตอบเพื่อมาส่งครู
การศึกษาไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะตีกรอบให้เด็กเนาะ
แต่ว่าเขาก็ยังคาดหวังว่า
คุณครูน่ะจะเป็นคนที่นำเทคโนโลยีหรืออะไรใหม่ๆ
ถามว่าทำได้ไหมทำได้
แต่ต้องอยู่ที่ว่า ระบบหรือโรงเรียนอะ
จะเอื้อต่อการทำสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหน
บางกิจกรรมเนี่ยก็ค่อนข้างจะที่จะดูดเวลาคุณครู
แทนที่คุณครูจะเอาเวลาเสาร์อาทิตย์ไปพัฒนาสื่อ
ทำสื่อแบบน่าสนใจสนใจหาข้อมูลเพื่อที่จะมาใช้ในการสอน
เราก็ไม่มีเวลาแต่เรา ต้องไปทำอย่างอื่นก็อย่างเช่น อะไร
คนดีไซน์ระบบจำนวนหนึ่งก็พยายามจะแก้มันอยู่เนาะ
อย่างตอนนี้กคศพยายามจะดีไซน์เรื่องการประเมินครูกันใหม่

แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องต้องให้เครดิตอะคือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้
เกิดขึ้นจากการที่คุณครูลุกขึ้นส่งเสียง
คุณครูที่เขาแบบรู้สึกว่างานแบบนี้ไม่ make sense เนี่ย

และทางต้นสังกัดอย่างกคศก็จะเริ่มแบบรับฟังครูมากขึ้นเนาะ

คือการดีไซน์ระบบงานที่มันจะกระทบต่อครูแบบสี่ห้าแสนคนน่ะ
ถ้าคนคิดงานภาพตรงนั้นมันไม่ชัด

แล้วเมื่อท่าทีมีการฟังกันมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยว
มันก็จะหาทางออกที่มันเป็นไปได้มากขึ้น
ไปเร็วไปครับเอ โอเคสามสองหนึ่งเฮ